สวัสดีครับเดินทางมาถึงกลางสัปดาห์แล้วนะครับ
ชาวเหนือชาวอีสานหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมตัวรับมือฝนที่จะกลับมาตกเพิ่มเติม
หลังจากที่ช่วงต้นสัปดาห์จนถึงวันนี้ฝนอาจจะตกน้อยไปหน่อย
แต่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับหลังจากนี้ฝนก็จะซาลงบ้าง
แต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับสภาพอากาศยังคงแปรปวนอย่างต่อเนื่อง
ว่างไปวันสองวันฝนกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
ปัจจัยสำคัญตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของพายุนะครับ
มีสองลูกด้วยกันที่จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
ลูกที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือพายุที่มีชื่อว่าบริจัตนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งลูกลูกนี้ครับใหญ่มโหลานเลยทีเดียว

พายุสองลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยโดยตรงนะครับ
แต่ว่าการที่มีการก่อตัวของพายุในบริเวณทะเลแถบนี้เนี่ยนะครับ
ก็ส่งผลต่อมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
พัดปกกลุ่มเมืองไทยที่ทำหน้าที่หอบความชื้นเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยนะครับ
ดังนั้นในตอนนี้เองพายุบริจัทอยู่ตำแหน่งนี้
มีการดูดเอากลุ่มความชื้นพาดผ่านตอนกลางเมืองไทยนะครับ
จึงทำให้ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
แต่ว่าช่วง๑๓๑๔พายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม
แล้วก็จะสลายตัวบริเวณดังกล่าวนะครับ

ที่ทำให้เหนืออีสานฝนจะกลับมาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ

พบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ค่อยเขยิบไปปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นใครที่อยู่ติดกับฝั่งลาวก็เตรียมตัวรับมือสถานการณ์น้ำหน่อยนะครับ

พรุ่งนี้มีจุดไหนบ้างที่ต้องระวังสถานการณ์ฝนในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคนะครับ

อย่างที่บอกไปส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ติดกับฝั่งลาวนะครับ
ก็จะประกอบไปด้วยลำปางสุโขทัยอุตรดิตถ์ตากพิสุนุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจุดที่ต้องระวังก็คือ
เลย หนองคาย หนองบัวลำพู มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ขอนแก่นนะครับ
ภาคตะวันออกทั้งภาคยังคงต้องระวังนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส

ฝั่งอันดามันก็ประกอบไปด้วยภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนครับ
กรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ละหกสิบของพื้นที่นี่คือพื้นที่ที่ต้องระวังฝนหน่อยในวันพรุ่งนี้นะครับ
หลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
รู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ